พาไปดูครอบครัวของพี่เอ๋เชิญยิ้มค่ะ

น้องอาร์มลูกชายเสียชีวิตกระทันหัน
คือสร้างความเสียใจเศร้าโศก

พี่เอ๋เชิญยิ้มมายาวนานมากค่ะคุณผู้ชม

ทางครอบครัวก็ยังมีการทำบุญอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อระลึกถึงการจากไปของน้องอาร์มอยู่ตลอด

น้องรวมไปถึงภรรยาใหม่นะคะ

แล้วก็ได้ปล่อยโคมลอยซึ่งมีความเชื่อนะคะว่า

ในคลิปคุณผู้ชมพี่เอ๋บอกนะคะว่า
คิดถึงอามมากอยากรู้ว่าตอนนี้เขาไปอยู่ไหนนะคะ

เลยขออธิษฐานผ่านโคมลอยไปนี่แหละค่ะว่า

ขอให้โคมเนี่ยไปตกลงกลางทะเล แต่ถ้าน้องอาร์มเนี่ยไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะคะ ก็ขอให้โคมเนี่ยลอยไปไกลๆเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว
ไปชมภาพกันหน่อยค่ะ อธิษฐานไว้ว่าถ้าอาร์มยังอยู่กับผม
ก็ขอให้ผม

ของคลิปเนี่ยค่ะปรากฏว่านะคะโคมที่พี่เอ๋ลอยไปปล่อยขึ้นไปขึ้นบนฟ้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ลอยไปไกลสุดลูกหูลูกตาเนี่ยแหละค่ะก็เหมือนความเชื่อนะคะว่าน้องอาร์มเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยความเป็นลูกก็อยู่ในใจพ่อเสมอค่ะหลังจากนั้นคุณผู้ชมอยากให้ดูค่ะค่ะ
พี่เอ๋ยังได้ไลฟ์สดนะคะพูดคุยกับแฟนคลับด้วยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เป็นวันพระใหญ่
ตามคลิปที่เห็นเนี่ยแหละค่ะจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเลยเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเขาเชื่อว่าน้องอาร์มเนี่ยมาหาบ่อยนะคะ
แล้วก็มีการแบบว่าจัดโต๊ะไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้ผีสัมภเวสีเล่ร่อนต่างนานาเนี่ยค่ะ
คือพี่เอกเขาทำ เป็นประจำ ทุกวัน วันพระอยู่ แล้วนะคะ และเชื่อว่าจะ เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ที่ดี อะ จะได้ได้ยินกันเผื่อใครอยากจะทำบ้าง ไม่เป็นไร ทำได้นะครับเนาะ เอาไปไหว้ ผู้ใหญ่นะ
เท่านั้นยังไม่พอพี่เอ๋แกใจดีค่ะจุดทูปโชว์ตัวเลขเอาซะหน่อยจะเป็นยังไงไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ
ขอโชคขอลาภนะ ให้โชคให้ลาภนิดหน่อยแล้วกัน อยากรู้เป็นยังไงนะ ถ้าให้โชคให้ลาภก็ดี
แวบ หนึ่งสอง สามสี่ห้าปุ๊บพอแล้ว
ก็เป็นความเชื่อนะคะแล้วต้องบอกแบบนี้
พี่เอ๋เชิญยิ้มเนี่ยแกทำเกี่ยวกับเรื่องผี
เรื่องแบบว่าปลุกป่าช้ามากมายเต็มไปหมด

ครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ